มาดูเรื่องราวดีกันต่อเลยดีกว่านะสำหรับคู่รักที่คบกันมานานมาก
แดนกับแพตตี้นั่นเองคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เขาเปิดตัวหนังเรื่องทวงคืนกันไป
เรื่องนี้หนุ่มแดนวรเวทเขามาเขียนบทเองคุณผู้ชมแล้วก็กำกับเองในรอบสิบปีอีกด้วยนะคะ
แน่นอนว่าไปเจอคู่หวานแดนแพตตี้ทั้งทีอดถามเรื่องข่าวดีวันวิวาไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าพักหลังเนี่ยเห็นทั้งคู่ชวนผู้ใหญ่สองบ้านไปเที่ยวด้วยกันบ้างทานข้าวบ้าง
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเขาไปหาเลิกแต่งงานกันหรือเปล่า
งานนี้แดนก็ขอบคุณทุกคนที่คอยถามนะคะแต่ว่ารับปากไม่ได้เหมือนกันว่าจะแต่งกันเมื่อไหร่
ถามพี่แดนของขวัญให้น้องอะไรจ๊ะพี่แดนบอกว่าเตรียมของขวัญไว้แล้ว
เป็นของที่น้องได้ใช้แน่นอน

ไม่แน่นะคุณผู้ชมอาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ
เพราะว่าพี่แดนเองประกาศเหมือนกันบอกว่า
ถ้าได้แต่งตอนไหนรับรองว่าปั๊มลูกแซงหน้าพี่บีมแน่น

คือแดนเนี่ยเป็นคน ติดครอบครัวอะไรประมาณหนึ่งนะครับ
แล้วก็เวลาโอเคมันจะมีทริปที่ไปกันสองคนบ้าง

เป็นครอบครัวใหญ่เราก็อยากจะชวน

ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาก่อนนะครับ

จะเมื่อไหร่เนี่ยมันจริงมันบอกไม่ได้จริง
กันทุกคนแล้วก็แต่ว่าพอบอกเนี่ย
ก็จะรู้พร้อมกันแซงพี่บีม
อ่าของเธอเหรอเราเคลมเลย
แพทไม่ได้ขอค่ะแพทอาจจะแบบเคยพูดพูดแต่แพทก็ไม่รู้ว่าใช่อันนั้นหรือเปล่านะ

โอ้โหปรึกษากันก่อน แดนต้องแฝดห้าเลยนะจะแฝดพี่บีมนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนทางด้านพ่อพี่บีมกวีค่ะของน้องทีน้องพีนี่นะ
เตรียมตัวจะเป็นคุณพ่อลูกสี่เดือนตุลาคมนี้นะ
ภรรยาคนสวยจะคลอดแล้วเขาบอกว่าขอประกาศเลย
คือตอนแรกเนี่ยเขามีแพลนไว้ปลายปีแต่เราเข้าใจพี่บีมนะ
เพราะว่าอะไรพี่บีมอยากจะใช้เวลาช่วงใกล้คลอด
ภรรยาเขาจะคลอดแล้วลูกแฝดด้วยนะฮะ
อยากจะใช้เวลาอยู่กับพี่ออยให้มากที่สุด
ขอเลื่อนงานทั้งหมดออกไปก่อนโอ้โหสุดยอดสามีสุดยอดคุณพ่อ

จำภาพตอนที่ออยเขาแบบเขาร้องไห้ที่ไหล่เราได้อะ
ว่าแบบตอนเขาแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เราแค่แบบอยากเห็นหน้าเธอ
เราก็รู้สึกผิดมากเลยนะเพราะว่าเวลาเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตใหญ่อะ
มันซ้อมทุกวันผมเคยรับคอนเสิร์ตงานหนึ่ง
แล้วตอนนั้นตอนนั้นคือพี่ออยคลอดพอดี
ก็เผชิญกับอะไรที่แบบว่ามันเป็นครั้งแรกเราไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราไม่ได้ไม่ได้อยู่กับเขาวันนี้เราก็เลยเป็นห่วง
เพราะว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับออยนี่แหละให้มากที่สุด
ไม่ว่างานละครอะไรที่มันยาวๆที่แบบว่าเราต้องไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ได้รับเลยครับ อืมนะ คะ ก็พัก ยาว สุด ยอดนะเพราะว่าอะไรพ่อพ่อมีประสบการณ์มาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่เขาจะมีภาวะ
ซึมเศร้าน้อยใจร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยต้องการกำลังใจที่ดีที่สุดคือคุณสามี สุดยอดสามีมากเลยอะค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะครอบครัวนี้นะคะมีคนติดตามเยอะสมและที่มีแฟนคลับก็เยอะ